คุณผู้ชมค่ะเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสนพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่งค่ะ
โดยเฉพาะการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
จึงมีการสืบสารพระราชปนิษฐานในเรื่องนี้ตามรอยพระบาท
ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
ดอกไม้ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ถูกดูแลอย่างงดงามภายในสวนหลวงรเก้า
บนพื้นที่ ห้าร้อย ไร่ เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่สุดของกรุงเทพมหานคร
นอกจากสวนแห่งนี้จะเป็นปอดของคนเมืองแล้ว
สวนหลวงรเก้ายังได้รวบรวมพันไม้กว่า สามพัน ชนิด
ให้เยาวชนประชาชนทั่วไปได้เข้ามาพักผ่อน
ศึกษาหาความรู้เรียนรู้การอนุรักษ์พันธุกรรมพืช

ผู้เดินตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้ากล่าวว่า
การให้ความรู้ด้านการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชเป็นเรื่องสำคัญ
ในขณะที่ประเทศไทยมีพืชกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ชนิด
แต่คนไทยส่วนใหญ่รู้จักพันไม้ไม่ถึงหนึ่งร้อยชนิด
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราก็ให้ความสำคัญกับเยาวชน

เราอยากจะมอบสิ่งที่ดีให้เขาต่อไปนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกโอกาสที่จะมีเด็กเล็กมา
จำนวนมากๆหน่อยผมก็จะพยายามมาเองและบรรยาย

โน้มน้าวกล่อมกล่าวจิตใจเยาวชนเนี่ยให้มีใจรักในธรรมชาติ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยเราในอนาคตเนี่ยก็คิดว่า
จะเป็นพี่ของทุกๆประเทศในด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
ต้นไม้ก็จะสวยงาม ป่าไม้ก็จะดีขึ้นนะครับ
ความชุ่มชื้นแก่แผ่นดินต่างๆก็จะค่อยๆเป็นไปตามที่
ได้ทรงมีพระราชดำริไว้ครับ
คณะกรรมการมูลนิธิสวนหลวงรเก้าจึงได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง
ที่จะตามรอยพระบาทในหลวงรัชกาลที่

การอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ซึ่งได้จัดการประชุมวิชาการนานาชาติ เรื่องสวนพฤกษศาสตร์กับการอนุรักษ์ความหลากหลายของพืช ในกลุ่มประเทศอาเซียน จีน และญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด ธันวาคม สองพัน
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านการอนุรักษ์พันธุ์พืชและความหลากหลายทางชีวภาพอย่างต่อเนื่องยาวนาน
ก่อให้เกิดรากฐานในการดำรงชีวิตของประสบกรณิกรมาจนถึงปัจจุบัน

ก็เป็นเรื่องที่เราเนี่ยหลายหน่วยงานได้เสริมกัน
แล้วก็พยายามนำไปใช้ประโยชน์นะครับ
ตอนนี้ก็มีความสำเร็จผลจนกระทั่งต่างประเทศเนี่ยยอมรับนะครับ
แล้วก็ได้มีการถวายรางวัล
ในการอนุรักษ์ดินและน้ำกับพระองค์ท่านนะครับ
และนี่ก็คือการน้อมนำแนวพระราชดำริ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปฏิบัติของนักอนุรักษ์ด้านพันธุกรรมพืช
โดยหวังเป้าหมายที่จะให้เยาวชนรุ่นต่อไป
ได้สารต่อตามรอยพระบาท รักในธรรมชาติ
ช่วยกันดูแลเห็นคุณค่าของป่าไม้และพืชพันธุ์นานาชนิด